ร้องเพลงดีกว่านี่

น้ำท่วมน้องว่าดีกว่า

ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า

แต่ว่าเราร้องเป็นเวอร์ชันแจ๊กกะรีน
คุณผู้ชมค่ะน้ำท่วมมาอีกแล้วค่ะ

ใช่นะคะอย่างครั้งก่อนค่ะย้อนกลับไปค่ะ
ยังจำกันได้ตอนนั้นคุณนุ้ยกับสามีค่ะ

ซึ่งมาปีนี้เขาบอกแล้วนะคะ
พ่อคงพระโคก็แบบว่าเสี่ยงทายกันมา

แล้วทำยังไงดีวะเริ่มหาแผน
เตรียมการแล้วล่ะค่ะแต่ที่สำคัญนะคะ

มาเลยค่ะแต่ไม่ได้อยากให้มานะคะ
แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมอยู่

เป็นการอัปเดตทุกปีเลยจะได้มีเรื่องเจอกันทุกปี

เรารับได้เรารู้ว่าเราก็อยู่กับธรรมชาติอะเน

ทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้กระทบการเรียนของเด็ก

เป็นกำลังใจ ก็ยังดีนะที่มันเป็นช่วงเวลาปิดเทอม